มาดูเหตุครับลูกชายเจ้าของหมู่บ้านจัดสรร
คือไปเที่ยวสถานบันเทิงแล้วไม่มีเงินจ่ายค่าเหล้า
พนักงานที่สารบันเทิงต้องพาตัวผู้ชายคนนี้มาส่งที่บ้าน
ลูกชายก็เลยขอตังค์พ่อห้าพันบาท
อาจจะไปจ่ายค่าที่ไปเที่ยวมา
ปรากฏพ่อไม่ให้ลูกชายทำไงรู้ไหมครับ
รถเบ้นคันนี้โอ้โหยังผ่อนไม่หมดเลย
มาดูที่เหตุการณ์มาดูรถที่ถูกเผาไป

ก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับรถที่ยังผ่อนไม่หมด
แล้วก็ไม่รู้จะทำอย่างไรกับลูกชาย
เพราะพ่อบอกว่าลูกชายก็มีโรคประจำตัว
เกี่ยวกับเรื่องของจิตใจด้วยนะครับ
หมายเลขทะเบียน เจ็ดกไก่ชชิง สี่แปดแปดสี่ กรุงเทพมนครนะครับ
ถูกเผาจนเสียหายเกือบทั้งคันแล้วครับ
แล้วก็ถูกทิ้งอยู่ในพงหญ้าบริมถนน
เลื่อมนาซายตำบลบ้านเลื่อมอุดรธานี
โดยคนที่ลงมือจุดไฟเผารถคันนี้

หรือว่าเสียตูมตามอายุยี่สิบเจ็ดปี
เป็นเสียเจ้าของโครงการบ้านจัดสรรแห่งหนึ่ง

โดยขณะเกิดเหตุนั้นเรืออากาศตรีละเอียด
กริจเกล้านะครับอายุหกสิบเอ็ดปี
เป็นนายทหารนอกราชการพ่อของผู้ก่อเหตุ
ยืนดูรถอย่างที่บอกไป

จากการสอบสวนพ่อของนายกิติศักดิ
เล่าให้ฟังนะครับว่าครอบครัวทำธุรกิจหมู่บ้านจัดสรร

และมักอารวาสเป็นประจำ

นายกิติศักดิ์ขับรถเบ้นไปเที่ยวที่ตะวันแดงไปคนเดียวนะ
ไปเที่ยวเสร็จก็ดื่มอะไรเสร็จสั่งอะไรมากินเรียบร้อยแล้ว
แต่ว่าไม่มีเงินจ่ายค่าเครื่องดื่ม ห้าพัน บาทครับ
ทีนี้ล่ะครับพนักงานในร้านตะวันแดง
เขาก็รู้จักกับนายกิติศักดิ์ดีเพราะว่าเป็นลูกค้าประจำใช่ไหม
ก็เลยเห็นว่าดื่มเหล้าด้วยก็เลยขับรถของนายกิติศักดิ์
ให้นายกิติศักดิ์นั่งมา ขับรถมาส่งที่บ้าน
และเพื่อจะอะไรรู้ไหมเพื่อจะเอาเงินจะเก็บเงินด้วย ห้าพัน บาท
พอมาถึงบ้านนะครับนายกิติศักดิ์ก็มาขอเงินพ่อแม่
จะไปจ่ายค่าเหล้าแต่ว่าพ่อไม่ยอมให้
นายกิติศักดิ์เริ่มอารวาสแล้วครับแล้วก็ขับรถเบ้นออกไป
แต่ว่ารถเสียหลักชนคอสะพานตกลงข้างถนน
ด้วยความเมาและความโมโหของนายกิติศักดิ์เอง
ก็ราดน้ำมันจุดไฟเผารถเบนท์ของที่บ้าน
ก่อนจะโทรเรียกให้เพื่อนมารับแล้วก็หลบหนีไป
ฉะนั้นเมื่อรถถูกวางเพลิงนายกิติศักดิ์ก็ต้องมาชดใช้
ซึ่งตอนนี้นายกิติศักดิ์นั้นถูกพาไปรักษาตัว
ที่โรงพยาบาลจิตเวทนะครับ
คือผู้เป็นพ่อคือเป็นห่วงลูกมาเป็นอันดับหนึ่ง
เพราะว่าลูกหลบหนีไปแล้วก็รู้ว่าลูกมีเรื่องของสภาพจิตใจอยู่ด้วย
อยากให้ลูกมารับการรักษาพยาบาลก็ให้เจ้าหน้าที่ไปตามตัว
จนกระทั่งตอนนี้ถูกพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลแล้วนะครับ
ตำรวจบอกว่าต้องรอให้การดีขึ้นจึงจะเรียกมาสอบสวน
ส่วนเรื่องของรถของราเนี่ยก็ต้องว่ากันไปนะลูกทำผิดเผาเองหรือว่าจะต้องมีการชดใช้อย่างไรประกันอะไรยังไม่ได้ก็ว่ากันไปตามเรื่องอีก